ช่วงนี้ยังคงพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอุบัติเหตุกันอยู่
เกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐนะคะเป็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ก็วิ่งทางตรงมาดีดีแล้วก็มาเจอหลุมนะคะ
อยู่กลางถนนจนเสียหลักล้มลงทำให้รถกระบะที่ขับตีคู่กันมา
เหยียบทับซ้ำรถกระบะจอดรถลงมาดูค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ช่วยจอดมาดูแล้วก็ขับหนีไปซะอย่างนั้น
ตำรวจเองกำลังเร่งตามตัวคนขับรถกระบะคันนี้มาสอบสวนอยู่
นี่เป็นจังหวะก่อนเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมคะ
รถมอเตอร์ไซค์ขับมาดีๆอีกสักครู่จะเห็นค่ะว่าสะดุดแล้วก็ล้มลงไปเห็นไหมคะ กระบะขาวนี่แบบตามมาก็ก็ทับซ้ำไปอะนะคะ แล้วก็ไปจอดรถอยู่ด้านหน้า นะคะ อืมครับ แต่จริงๆรถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไปขับในเลนช่องทางด่วนนะนะ
ใช่มันเป็นช่องที่เขาก็ไม่ให้เข้าไปอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่วิ่งอยู่ในช่องทางด่วนก็จะใช้ความเร็วกันด้วย
พลเมืองดีนะคะเห็นเหตุการณ์นี้ก็ไล่ติดตามรถกระบะสีขาวคันนี้ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดค่ะ
เข้าชนบุรีบางปะกงฉะเชิงเซานี่ก็ขับตามกันไปค่ะ
รถทะเบียนคันก่อเหตุก็คือหนึ่งขอไข่ขอไข่เจ็ดสามศูนย์ห้า
กรุงเทพมหานครพลเมืองดีเรียกให้จอดนะคะ
บอกจอดจอดจอดจอดรอตำรวจก่อน
คนขับปฏิเสธบอกไม่ได้ชนขับรถต่อไปโดยไม่สนใจอะไรเลยทั้งนั้น
นี่นะคะจังหวะที่เขากำลังขับตีคู่กันไปบอกให้มาลงมาดูคนเจ็บก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ค่ะ นายสรชัยอายุสิบเก้าปีคนเจ็บเนี่ยนอนอยู่กลางถนนคนนี้
ตอนนั้นฝนตก ก็เลยขี่เข้าไปในเลนทางด่วนเพื่อหลบฝน
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ตกหลุมก็เสียหลักล้มลงไป
รถกระบะคันขาวมาพอดิบพอดีเลยค่ะก็เลยถูกเหยียบซ้ำจนตัวเขาก็บาดเจ็บสาหัสนอนอยู่กลางถนนคนขับจอดรถลงมาดูนะคะแล้วก็เดินกลับขึ้นรถขับออกไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่
ทีมข่าวสอบถามไปยังโรงพักบางปะกงแล้วว่าความคืบหน้าเป็นในคดีเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามคนขับรถกระบะคันก่อเหตุอยู่
เพื่อที่จะมาสอบสวนย้ำทะเบียนรถอีกคัน
คุณผู้ชมคะเนี่ยมองตามกันไป
ขอไข่ขอไข่เจ็ดสามศูนย์ห้ากรุงเทพมหานคร
ก็ใครพบใครเห็นติดต่อไปที่ไปได้ที่โรงพักบางปะกงนะคะ